ก่อนจำได้พี่เบิร์ตพาไปที่มขอนแก่นที่มีตัวเงินตัวทองสองตัว
ตัวพี่ตัวน้องจะข้ามถนนกัน ขำเลยนะ เออ
คุณผู้ชมฮะรอบนี้เป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
กำลังจะขึ้นลิฟต์มากันสามคนนะก็
จะขึ้นลิฟต์อยู่แล้ว คนร้ายแอบซุ่มอยู่แถวรถเข็น

โดนไหมเข้า

มันกัดเข้าโอ้แล้วมันกัดไม่ปล่อยนะ
คือพี่เขาสะบัดรองเท้าตกใจด้วยแหละจังหวะนั้น
มันยังเป็นจังหวะฉกที่แบบเร็วอะ เร็วฮะ
ตึกญี่ปุ่นนะเขาเรียกกันตึกญี่ปุ่นในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ

นี่ไงดอมกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มาจริงฮะ จริงฮะ โอ้โหสามคนนี้ครับกำลังจะเดินเข้าตึกจะขึ้นลิฟต์นี่แหละ จ้างงูมาเลยจ้ะ เออ
ไอ้งูเหลือมตัวใหญ่มัน ซุ่มอยู่ใต้รถเข็นด้านซ้ายครับแล้วก็พุ่งฉกพี่ผู้หญิงเข้าไปงับติดเท้าซ้ายเลยนะ ค่ะ

ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมอุทยานแห่งชาติก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ สิบสอง กันยายนตอน สองทุ่มละ
ข้าราชการพี่ผู้หญิงคนนั้นที่โดนงูเหลือมฉกเข้าไปจริงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาตินะ
แต่เป็นข้าราชการจากกรมหม่อนไหมครับเขามาหาเพื่อนที่ตึกนี้พอดี
แต่พี่เขาอาการปลอดภัยแล้วเออแล้วก็เดินทางกลับไปจังหวัดขอนแก่นแล้ว
ไม่อยู่แล้วบางเขนเนี่ย กลับขอนแก่นเลย
นอกจากนี้ครับยังมีคลิปที่รอปภของกรมอุทยานถ่ายไว้
ตอนที่งูเหลือมตัวใหญ่ อันนี้ไปซ่อนอยู่บนต้นไม้ครับ
ในกรมอุทยานนี่แหละ ไม่แน่ใจตัวเดียวกันหรือเปล่าพี่น้ำแข็ง ฮะ
ไม่รู้ตัวเดียวกันกับที่ฉกพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่หรือเปล่านะ
ยังไม่มีการยืนยันว่าไอ้งูตัวนี้เป็นงูเหลือมของกลาง
มีการนำมาส่งไว้ที่คลินิกสัตว์ป่าในกรมหรือไม่
เพื่อจะรอนำไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าต่างจังหวัดนะฮะ
แล้วมันหลุดอย่างนี้ มันอาจจะหลุดไง
แล้วก็ฝนตกน้ำท่วมด้วยช่วงนี้